สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ ข่าว ใส่ ไข่ สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ฉันอยากโชว์เสื้อเสื้อเธอน่ารัก

ไฮโซน้ำหวานแฟนของคุณนาวินต้านะครับ
จะจัดหนักนะฮะให้กับคนที่มากล่าวร้ายสามีเธอนะครับ
มีการไปโพสต์ว่าคุณนาวินต้านะครับว่าเป็นดาราและทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
แฟนของเธอนั้นขับรถไปที่บางแสนแล้วก็ไปจอดรถขวางหน้ารถคันหนึ่งเข้า
หลังจากนั้นเนี่ย ก็ยอมรับนะว่าดึงเบรกมือเอาไว้ นะครับ
ปรากฏพอกลับมาที่รถเนี่ยก็มาเจอจดหมายฉบับนี้เนี่ยวางอยู่
อย่างเงี้ยนะฮะทำไมจอดรถได้เร็วขนาดนี้เอ่อ
ที่บ้านนี่ผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนหรือไงแล้วก็มีการเขียนที่ข้างหน้ารถเอาไว้ด้วยนะครับ
บอกว่าควายจอด นี่เขียนไว้ว่าควายจอด ทีนี้เนี่ยปรากฏว่า
เรื่องเนี่ยมันถูกพาดพิงไปถึงคุณนาวินต้าเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
คือไอ้รถคันที่เขาไปจอดขวางอยู่คือรถของคุณนาวินต้านั่นเอง
เขาโพสต์ชื่อย่อว่านวต นวตแต่มันก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้
นั่นน่ะสิ ไม่ต้องย่อหรอกอย่างนี้ไม่ต้อง นาวินต้าเนี่ย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางคุณน้ำหวานพัศวีพยัคฆบุตรนะฮะ
เป็นภรรยาของนาวินต้าก็ได้มีการออกมาบอกนะครับ
บอกว่าคนเราเนี่ยอยากดังต้องดังให้ถูกเรื่องนะคะ
ไม่อยากตอบโต้ให้ทนายจัดการดีกว่าใครมีหลักฐานอะไรก็ส่งเข้ามาได้เลย
เล็กเข้ามาเยอะขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยส่งข้อมูลให้
จอดรถขวางคนอื่นเดือดร้อนลูกถูกยุงกัดทั้งตัว นี่นะฮะ
เขาก็ทั้งนี้สามีเองเนี่ยมาทีหลังเพราะว่าตัวเองนั้น
ไปเพราะว่าสามีเดินไปถามว่ารถคันนี้เป็นของใคร
ตามหามีคนช่วยตามหาด้วย
เอางี้เล่าให้ฟังดีกว่าผมมาคุยกับคุณน้ำหวานมาแล้ว อืม อ่า
ผมโทรไปคุยกับแกมาแล้วคือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคืออย่างนี้
วันนั้นอันนี้ในฝั่งของคุณน้ำหวานกับลาวินต้านะ
คือคุณน้ำหวานเนี่ยนะฮะเขากลับมาที่รถตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็น

ตรงข้ามกับโรงแรมชื่ออะไรอะไรเอ่อ
สักอย่าง เออ ของ ของตระกูลคุณปื้ม
สักอย่างเนี่ย นะเขา ไปจอดฝั่งตรงข้ามเดอะไทยเดอะไทย
ปรากฏมันมีรถมาจอดปิดทางเขา

ปรากฏ ว่า จะทำยังไงเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ตอน เย็น
สุดท้ายจากห้าโมงครึ่งนะไปหกโมงครึ่ง
ไปหาเทศกิจให้เทศกิจไปตามหาเทศกิจ
ก็เดินประกาศตามหาจดทะเบียนรถไปตามหารถใครจอดอยู่

ทุ่มหนึ่งนาวินต้าลงทุนจดทะเบียนรถ

ไม่เจอสองทุ่ม
สองทุ่มเนี่ยเธอก็พาทางทางแฟนของคุณนาวินต้าเนี่ย

เพราะจอดสตาร์ทรถไว้แบบเกือบสองชั่วโมงแล้วอะ

ขวางเหรอครับบอกเออใช่ค่ะในจอครับ
จอดรถขวางเหรอครับ พูดย้ำอยู่อย่างเงี้ยสองสามที

ก็วุ๊บเดินขึ้นรถไปเลย

ต่อหน้าตำรวจเลยสุดท้ายแล้วก็ไปจอด
ติดเครื่องอยู่ยังไม่ยอมไปไหนตอนตำรวจไปเคาะกระจก

ก็ถอย พอถอยให้เสร็จปุ๊บเนี่ย แจ๋วอะ

ทางเนี่ย ว่ามี ปัญหาแล้วคุณน้ำหวานมีปัญหาแล้วคุณน้ำหวาน
ช่วงนั้นคุณนาวินต้าเนี่ยเขาเดินกลับเข้ามาพอดี

พอหลังจากนั้นมันถึงได้มีเรื่องนี้เกิดขึ้น

เป็นเพื่อนเธอต่างหากที่เป็นคนเขียน

ทางฝั่งของคนคนที่เอ่อ

ไปแล้วกลับมาใหม่แล้วแล้วก็เหมือน

แต่ยอมรับว่าเขียนที่ตัวรถจริงเขียนที่หน้า

ทีนี้ปรากฏพอเรื่องนี้มันออกไปเนี่ยโอ้โห
แทนที่คนจะไปด่านาวินต้านะ คันนี้

แต่ทางฝั่งเขาก็ออกมาให้ข่าวบอกว่า ว่า
ชั่วโมงเองพอมีคน ไปตามแล้วเขารีบเดินกลับมาไม่ครึ่งสิ

คือเรียกว่านาวินต้าไม่ได้โกหก ค่ะ

นี่เราเป็นคนบางแสนค่ะ

ถึงไม่สงสารคนอื่นนะฮะที่ออกไม่ได้บ้างเลย
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวที่จะเอ่อตล

ตลปัดคนผิดโดนด่าเลวระยำนี่นะฮะ
เขาบอกคนผิดโดนด่าเลวระยำ
ยังกล้าโพสต์ถามอีกว่าผิดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่
ถ้าอยู่กับเหตุการณ์คนเยอะแยะมากช่วยกันตามหานี่อย่างนี้นะฮะ
ไปจอดรถคอยอยู่นานมาก

แต่คนที่ขับรถแล้วก็ดึงเบรกมือเนี่ย

เขาแค่ดึงเบรกมือค้างไว้แค่นั้นเอง
ใช้คำว่าแค่ไม่ได้นะคะคุณจอดขวาง
เขายอมรับว่าเขาผิดแต่เป็นดาราทำอย่างนี้ได้เหรอ
ไปเขียนด่าเขาอย่างนี้ได้เหรอ
เอาเรื่องเอาเรื่องจอดขวางก่อน
อย่าเพิ่งเลยเรื่องนี้ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผิดค่ะ
ไปถามว่าดาราทำอย่างนี้ได้เหรอ ดาราก็เป็นคน
แค่จดรถดึงเบรกมือไปด่าเขาได้เหรออย่างนี้
ถ้าเป็นผมนะลูกผมอยู่อย่างนี้นะ
เพราะว่าลูกยุงกัดจะเอาไปไว้ที่ไหนใช่ไหม

ขออนุญาตไม่ต้องลงชื่อย่อเลย

ถ้าเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่สาธารณะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ แต่จริงๆยังไงก็ผิดนะ เออ ใช่ นาง ฝรั่งเศสทำอย่างนี้จริง
แล้วยังมีหน้ามาโพสต์ด่าเขาอีกนะ
ใช่ จริงดาราก็เป็นคนปกติเหมือนกันนะคะ ทำผิดแล้วยังไปโพสต์ด่าเขาอีก
ดังนั้นมันก็ในส่วนหนึ่งนี่เขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเยอะ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนบางคนเขาก็คงแบบ
ลูกเขาโดนยุงกัดแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วไหม เออ
บางทีแบบเขา ใช่นี่นี่เขายังไม่ได้เอาเรื่องอะไรคุณขนาดนั้นเลยนะ แล้วเมียลม พัดน่ะ
จริงไม่น่ากลับมา ย้อน ถาม ฟ้อง แล้ว ตั้งทนายฟ้องแล้ว
เขาตั้งทนายฟ้องเลยคุณไปโพสต์ด่าเขาอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าไปว่าเขาไง ไม่ไม่สมไม่สมขออภัย
เอาเป็นว่าไปสู้กัน ไปสู้กันนะ ถ้า จะคุณก็มีเหตุผลของคุณมาลองดูนะ นะ ตาม นั้นนะคะเออ ไปสู้กันนะอืมแล้วเดี๋ยวก็รู้ เอง
ว่าไงแต่ท่าทางเขาพยานจะเยอะนะฝั่งนาวินต้าเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งนะคะสมาคมรถร่วม สี่พัน คันเตรียมหยุดวิ่ง
ไอละจ้ะ ตายละแจ้ะตายละจ้ะอะไรจ้ะ หากรัฐไม่ตอบรับขึ้นค่าโดยสารภายใน สิบห้า วันนะฮะ
ก็วันนี้นะคะเวลาเก้าโมงผู้สื่อข่าวรายงานว่า
นางพัทรวดีกล่อมจรูนนายกสมาคมผู้ประกอบรถโดยสารประจำทาง
สมาคมรถร่วมเนี่ยนะคะก็บอกว่าตัวแทนสมาคมพัฒนารถร่วมบริการเอกชน
และผู้ประกอบการรถร่วมขสมกนะคะจะรวมตัวกันเดินทางไปยังกระทรวงคมนาคม
เพื่อทวงถามกรณีที่ได้ยื่นขอปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถธรรมดา
รถร้อน สาม บาทจาก เก้า บาทต่อเที่ยวเป็น สิบสอง บาทต่อเที่ยวนะคะ
แล้วก็ปรับอากาศรถแอร์เนี่ยเพิ่มระยะทางระยะทางสองบาทเนี่ย
เริ่มต้นจะเพิ่มจาก สิบสาม บาทเป็น สิบห้า บาทต่อเที่ยว ก็ขึ้น สาม บาทนะฮะกับสองบาท
โดยยื่นหนังสือทวงถามต่อนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
และส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือถึงนายกตู่เลยนะฮะ
เนื่องจากกระทรวงคมนาคมไม่ทำตามสัญญาซึ่งบอกว่าจะปรับให้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนก็ไม่ดำเนินการ
เขาบอกว่าผลการศึกษาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
นางพัทรวดีบอกว่าขณะนี้สมาชิกรถร่วมเดือดร้อนมากรอต่อไปไม่ไหวแล้ว
เพราะเราไม่ได้รอมาแค่สองเดือนเรารอมาสี่ปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีห้าแปด
รัฐบาลก็ยังไม่ปรับราคาให้ซึ่งการเรียกร้องปรับราคาครั้งนี้
เราจะให้เวลากระทรวงคมนาคมในการพิจารณาภายใน สิบห้า วัน

ภายใน สิบห้า วันนี้ถ้ากระทรวงไม่อนุมัติปรับเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเป็นต้นไปสมาชิกเนี่ย
ซึ่งขณะนี้มีรถร่วม สี่พัน คัน
จำนวนกว่าร้อยเส้นทางในกรุงเทพและปริมณฑล
จำเป็นต้องหยุดวิ่งให้บริการเพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหว
เราไม่ได้ตั้งใจทำให้ประชาชนเดือดร้อน
แต่อยากให้เห็นใจผู้ประกอบการบ้าง
เรายอมให้ประชาชนโดยไม่ปรับค่าราคาเนี่ย

และขณะนี้รถร่วมทั้งระบบจะหันมาจับมือกันแล้ว

อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้เฉพาะรถโดยสาร

ประท้วงน้ำมันแพงเหมือนกัน เนี่ยอารมณ์เดียวกันเนี่ยคือว่าน้ำมันแพง ค่ะ
แต่เขาไม่ได้รถรถโดยสารนะเป็นประชาชนเกือบสามแสน
ประท้วงพร้อมกัน สองพัน แห่งในในในปารีสแล้วก็รอบเลยนะทั่วประเทศเลย
เขาเตือนมาว่าไปไปฝรั่งเศสตอนนี้จะรถติดจะไม่สะดวก
เนี่ยดิฉันก็เลยไปตามดูอ๋อใช่แล้วก็มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนที่ฝรั่งเศส

คือเขาก็ปิดการจราจรใช่ไหม แล้วแล้วรถคนก็วิ่งก็ขับชน ค่ะ
ขับชนประชาชนคนหนึ่งที่ประท้วงเพราะว่าเขามีลูกที่ป่วย
อารมณ์คล้ายที่จอดรถอันนั้นเลย
ข่าวเมื่อกี้เออข่าวนาวินต้า

ตำรวจก็จัดมาตรการสามห้ามเลยค่ะ

เจอกันอยู่บ่อยๆทุกๆปีมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดนะคะ
เรียกว่ามีปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย
เทศกาลลอยกระทงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน

ก็เรียกประชุม video conference เลยนะคะพี่คะ
กำชับตำรวจทั่วประเทศเลยให้เตรียมความพร้อม
สำหรับปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย

ได้แก่เอเชียทีคอันนี้มีทุกปีอยู่แล้ว
คาดว่ามีประชาชนเข้างาน หนึ่งถึงสองหมื่น คนเลยทีเดียว
สะพานพระรามแปดนะคะประมาณ หนึ่งหมื่น คน
ศูนย์การค้าไอคอนสยามจุดนี้มากที่สุดเลย
เพราะว่าใหม่แกะกล่อง ประมาณ ห้าหมื่น คน
แล้วอีกหนึ่งที่นะคะอันนี้มีทุกปี
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอันนี้ใครๆก็ไปเนาะ
สจุฬาใช่ถูกต้องประมาณ ห้าพัน คน

ส่วนต่างจังหวัดที่คาดว่ามีประชาชนเข้ามาร่วมงาน
ก็น่าจะมากกว่า หนึ่งพัน คนนะคะมีประมาณ ยี่สิบ จุด
ด้วยกันก็เลยมีการสั่งการให้ทุกพื้นที่นั้น
ตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าขึ้นมา
เพื่อจะควบคุมสถานการณ์ซ้อมแผนรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ตรวจสอบห้องวิทยุสื่อสาร
โดยขอให้แต่ละโรงพักให้ความพร้อมในการปฏิบัติงาน
หากพบหรือว่าเกิดเหตุ
เมื่อกี้เราแอบเปิดเข้าไปแล้วมีแอปพลิเคชันนี้เรียบร้อยแล้ว

เพื่อจะให้ตำรวจทุกหน่วยงานรับทราบเหตุต่าง

กวดขันสถานบริการสถานบันเทิง
ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการนะคะ
รวมไปทั้งป้องปราบปัญหาเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็การลักลอบเปิดเกินเวลาในช่วงวันนั้นด้วย
ส่วนการดูแลเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าความปลอดภัยทางน้ำ
ที่เป็นจุดสำคัญมากคือโป๊ะนี่แหละพี่
โป๊ะแล้วก็ท่าเรือทุกแห่งตอนนี้ก็ต้องมีการเช็คสภาพอะนะคะ
ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์มีอุปกรณ์การช่วยชีวิตต่าง
ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพห่วงยาง
โดยให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับเนี่ยควบคุมการปฏิบัติการ
ของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด
ทั้งกิริยาวาจาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา
เรื่องนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปสามห้ามห้ามอะไรบ้างปีนี้เลย
ทุกปีห้ามเล่นดอกไม้เพลิงประทัดถูกไหมคะ
แล้วก็ห้ามปล่อยโคมห้ามยิงปืนขึ้นฟ้า
อันนี้ก็มีข่าวบ่อยเหมือนกัน

ในช่วงเทศกาลลอยกระทงด้วยห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับขี่
ขนาดไม่ได้เป็นวันละกระทงพิเศษเขายังยิงสิบนัดเลย
พี่ ส่วนใหญ่ลอยกระทงคนชอบไง อะเขายิง
เห็นว่าโอ้หาอะไรพิเศษไม่เอานะคะ
ฟ้าแล้วมันตกลงมามันเท่ากับยิงคนใช่ไหมความแรง
อันตรายนะ ใช่มันก็ตกมา ความความแรงของกระสุนเท่ากัน

ควรระมัดระวังการถูกโป๊ะหมายถึงโป๊ะเรือท่าเรือ
ควรระมัดระวังการถูกล่อลวง
แล้วก็ควรจะสืบสานประเพณีลอยกระทงด้วยนะคะ
กว้างไปนะอันนี้ กว้างไปใช่ไหมอ้าวสามไม่ดีกว่าพี่
ไม่แต่งกายล่อแหลมไม่ปล่อยให้เด็กเที่ยวตามลำพัง
และไม่เที่ยวในสถานที่มั่วสุม
ระวังเขาบอกว่าระวังถูกล้วงกระเป๋านะคะ
ระวังถูกล่อลวงไปถูกละเมิดทางเพศ
แล้วก็ระวังอุบัติเหตุทางน้ำ

คนที่มีลูกมีหลานก็ต้องพยายามจูงมือให้ดีๆนะ
เด็กมันเร็วฮะปุ๊บโดดน้ำ แล้วคนก็ พร้อมไอ้พวกมิจฉาชีพ
ตกน้ำเนี่ยยังเห็นกันนะ นี่แหละ มิจฉาชีพขโมยเด็กอีก

หายไปแล้วกลับมาไหม หายไปเป็นปีกว่าจะไปหาเจออีกทีไปมีลูกบ้านอื่นแล้วอะ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ จริงหรือเปล่า หมาหายเลยคือหมาตก
พลุเนี่ยเหรอ ทำไมอะมันทำไมอะ ยิงพลุหมาหายออกจากบ้านไปเป็นปี ตกใจวิ่งหนีออกไปเขาบอกมา
อย่างนี้ว่าหมาตกใจแล้วหนูไปเจออีกทีนะ
ไหนเพราะยิงพลุเนี่ยแหละ หายไป เลยหมาตกใจ จริง จริง มันตกใจเธอมันยิ่งหมามันไม่เคยได้ยินมันคิดทำไมอะ

หนีออกจากบ้านเลยเหรอ ไม่ได้หนีมันตกใจ
แล้วมันก็วิ่งหายไปแล้วไปแล้ว กลับไม่ถูก ไม่ใช่ มันก็มีความ ผมเห็นมดดำอยู่บ้านทุกวันเลย เวลาจุดพลุพลุดังเนี่ย แล้วอ๋อ นี่แต่ ต้องเป็นคนจุดเองไง ต้องคนอื่นจุด

เรื่องรถอะ ขอให้หยุดเถอะ เขาบอกอย่างน้อยเขียนเบอร์ไว้หน้ารถ
ไม่รถรถ รถเมล์ รถร่วมอะเขาบอกขอให้หยุดนะครับขอหยุดจริงๆสนับสนุนเต็มที่รถรถไม่ได้ใช้บอกหยุดไปเลยใช่
เชื่อไหมพี่ผมนะขับรถไปอย่างนี้
ร็จปุ๊บเนี่ยผมผมผมผมคำหน้าอย่างเงี้ยฮะอยู่ดีๆเนี่ยก็มีรถเมล์คันหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ข้าง

หน้าคุณหนุ่มกัญชัยหรือเปล่า แล้ว

ช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกเมียนาวินต้านะ

อุ้ย เอ้า คุณหนุ่ม

ของเด็กปหนึ่งมาฟังด้วย กัน อืม มา อีกแล้ว ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย อ้าว กลับมาค่ะ ที เดี๋ยว ก่อนก่อนที่คุณจะไปออกข้อสอบดิฉันขอเสนอเรื่อง

ก็ไม่แองจี้ก็ไม่เตือนใส่หูฟังอยู่แท้ๆ

คลิปวิดีโอกล้องหน้ารถของผู้ที่ใช้รถคันหนึ่งนะฮะ

ขณะที่รถเบนซ์คันหรูคันหนึ่งขับอยู่ภายในซอยนวมินทร์
ขับพุ่งชนรถจักรยานยนต์

จะแว้งจะแว้งมีเด็กซ้อนท้ายอยู่นะคะ

ก็ปรากฏว่าพอชนแล้วก็หลบหนีไป

เดี๋ยวสิเขาจะอยู่ทางทางขวาของจอนะ

เหมือนย้อนสอนนั่นไงทับเลย

จักรยานรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยนะคะเขาก็เร่งเครื่องหลบหนีไป

หรือว่าสนใจรถจักรยานยนต์แต่อย่างไร
นี่ไงนี่ไงชนประสานกันอย่างนี้เลย

แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ขับขี่ได้แล้ว

ให้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก่อนจะคุมตัว
ผู้ขับขี่มาสอบปากคำที่สนราชพร้าว

ไปได้ไม่ไกลขณะที่เด็กนักเรียนที่โดยสารรถจักรยานยนต์นี้นะคะ
ก็ไปตรวจร่างกายแล้วก็ปลอดภัยดีบาดเจ็บเล็กน้อย
ดีมาก ไม่เร็วมากอะเนาะ
มันอยู่ในซอยเนอะแต่คุณก็ชนแบบ ไม่แยแสเลย อุตส่าห์ ใช่
จะหลบอุตส่าห์จะหลบอันนี้ผิดตรงที่ไม่ให้การช่วยเหลือ
มันเป็นกฎหมายถ้าเกิดอุบัติเหตุเราต้องช่วย
ต้องลงไปนะครับต้อง ลงไปนะเอา ไปที เมื่อ กี้ที่บอกเอาไว้ครับค่ะ เอามาฉัน่ จะเล่นด้วย
ข้อสอบ มา ข้อสอบนะ คือข้อสอบนี้เป็นข้อสอบของเด็กป.
หนึ่งเขาว่างั้นนะครับโซเชียลเนี่ยเขาไปฉะเดือดเลย
บอกว่าเอาข้อสอบนี้ไปถามเด็กป๑ได้ยังไง
บอกมันยากไปไหมคนดูก็งง
นี่นะฮะแฟนเพจของครูนอกกรอบนะครับได้มีการโพสต์นะฮะ

เนี่ยรถเมย์กำลังเขียนด้วย โอเค
ฟังเอานี้นะฮะเขาโพสต์อย่างนี้ของเอกบอลหนึ่งนะ
คูนามีรู ในรูมีปู งูดูอีกาไปที่รูปู จ้ะ
ถามว่าใครไปที่คูนา คูนามีรูนี่โอเคอยู่กับที่

คูนามีรู ใน รูมีปู งูดูอีกา ไป ที่รูปู โอเคอยู่กับ ชื่อ ปูอยู่ในรู งูดู อีกา
งูก็ไปดูอีกาแล้วอีกามันไปที่รูปู
เพราะฉะนั้นงูกับอีกาไปที่ไปที่นา
ไม่ได้ที่มันมีแค่กไก่ขอไข่คอควายมีแค่สามอันเอง
มันเหมือนคล้ายๆกับว่าแบบ มันทำให้เราสับสนนะแต่มันก็ ใช่ คูนาคูนาเนี่ยมี รู ใน อันนี้ ตัดไป
รูเนี่ยมีปู นะใน รูเนี่ยมีปูอยู่นะงูเนี่ย ดู อีกาไปที่รูปูอืม และและอีกาดู ดู อีกา

ใครไปที่คูนา อยากรู้แค่นี้ว่าใคร ปูไม่ใช่

อีกาไง อีกาสิต้องเป็นอีกาเนี่ย ไปที่ ดูอีกา
ไปที่คูนา เพราะว่างูเนี่ยมันดูอีกากำลังไปที่รู ปูอยู่ รู ปู
เข้าใจไหมพี่ อีกาเนี่ย ไปดูที่มันไปดูที่รูปู สารแหน่

ปล่อยให้งูแล้วอีกาไปดูรูปูทำไมใช่เรื่องของแกหรือเปล่า เออ
อีกาเนี่ยไปดูปูเพราะมันอยากจะไป กินปูไม่ คืออย่าง
ต้องต้องบอกว่างูดูอีกานี่คืออีกามันอยู่ที่รูปูอยู่แล้ว
เพราะมันเขียนอันนี้คือเขาเว้นวักไม่ถูกไง
คือ ถ้า ถ้าเขียน รูปนะ เป็นคันนา นะ แล้วก็มี รู นะ ใช่เขา เว้นวรรค สลับ นี่ คูนา เห็น ไหมนี่ นี่พี่
คูนาเนี่ยมีรู ในรูเนี่ย มีปูอยู่ รู มี ปูอะ
งูดูอีกาไปที่รูปู
คือตัวงูเนี่ยดูอีกาซึ่งอีกาอยู่ที่รูปู
อีกาเนี่ยมันไปที่รูปู ไปมัน มันไปดูปู รูปูมันอยู่ที่คูนา ซึ่งแล้วแล้วสุดท้ายรูปูอยู่ไหนอ่า ถู
เพราะฉะนั้นอีกาก็เลยไปดูปูที่คูนา
เข้าใจไหมค่ะ
อีกาเนี่ยไปดูรูปูที่คูนา

แล้วงูอะงูก็ไปดูอีกาอยู่ดีก็ไปที่คูนาเหมือนกันไหม
งูเนี่ยมันอยู่ที่คูนาอยู่แล้ว
มันก็เลยนั่งดูมันเลื้อยแล้วมันก็ฉกดูอย่างนี้
พออีกามาเนี่ยงูมันก็จะเห็นว่าอีกาเนี่ยมาดูปูที่คูนา
และไอ้ปูเนี่ยก็อยู่ในครูที่คูนา

งูยังไม่เข้าไปงูช้อนมองอีกาอยู่

นะ อีกา นี่อันนี้คือคูนา นี่คูนานะอ่าอ่า
ปูเนี่ยปูเนี่ยอยู่ในรู
งูเนี่ยดูอีกามาดูปู ที่คูนา
ก็เลยอีกาก็เลยอยู่ที่คูนาโอ
งูดูอีกา เดี๋ยวก่อนงั้นก็เปลี่ยนข้างงูงูแหงนหน้าไปทางนี้
เดี๋ยวนะ งูมันต้องมองอีกา
งูแงนหน้าไปทางนี้ นี่คำถาม ดูถาม

คือเด็กตอบถูกแล้วก็เรียนรู้ข้อนี้ไปแล้วได้อะไรครับ
ไม่ได้อะไร อีกาสิคะทุกคนบอก

คืออย่างนี้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับ
คือเขามีการเอามาโพสต์มาแชร์กันเขาบอกว่า

ข้อสอบเด็กป๑ถามหน่อยคุณจะปั้นให้เด็กป๑เป็นดรเลยเหรอ
ยัดเยียดความเครียดพวกเขาตั้งแต่เด็กเลยหรือไง
เหมือนเป็นฝึกชาวไหมชาววัยไหวพลิบ

พัฒนาไปดื้อไม่ได้ศึกษาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กเลย
จิตวิทยาเรียนมาเพื่ออะไรเด็กปหนึ่งนะครับเรียนแล้วเครียด
นี่ทั้งนี้เวลาต่อมานะครับมีคนเข้ามาถกเถียงกันมากมาย
โดยส่วนใหญ่ระบุบอกว่าเป็นคำถามที่ซับซ้อนเกินไปสำหรับเด็กปหนึ่ง
ซึ่งในเวลาต่อมานะครับได้มีครูคนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นว่า
ขนาดครูเองก็ไปอ่านเนี่ยถึงก็ต้องอ่านหลายรอบสองรอบเลย นี่ไง
เพื่อความแน่ใจนะครับก็เลยมีการไปสอบถามไปดูกันมาแล้ว
ทุกคนบอกหมดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่มันไปดูคูนาเนี่ย
ก็คืออีกา เออ นี่เขาบอกตอบเลยเขาอีกา อ่าอีกาไป
เมื่อกี้มีมีคุณผู้ชมหลายคนเขียนเข้ามาบอกว่านี่คำถามเด็กปหนึ่ง
ไปถามคุณครูเขาบอกว่าบางห้องตอบผิดกันทั้งห้องเลย
เกือบทั้ง ห้องเลยไปถามคุณครูคุณครูยังงงเลยบางที เอออืม
เดี๋ยวจะเอาไปกลับไปถาม มา ยูหน่อยดิ เออ มายู เออพี่ลองเอากลับไปถามสิ
มายูคูนามีรูในรูมีปู งูดูอีกาไปที่รูปู
ถามว่า ถามว่าอีกาเนี่ย ไปที่ไหน งูอยู่ที่ไหน
มดดำก็อยู่ในรูไง รูปู
ครูของโจ๊ก อีบ้า
โจ๊ก โจ๊กกับใครนะโจ๊กกับพลอย

กับกับอีกามองหน้ากัน ไม่จบนะ พี่เหมียวยังวาดรูปอยู่
ถ้าเป็นช่วงที่ฉันยังเรียนปหนึ่งอยู่ฉันสอบตกแน่นอน
เนี่ยมีคนบอกดีนะไม่ได้เรียนปหนึ่งสมัยนี้
โถท่องอาขยานจะไม่ค่อยจะรอด

มาดูเรื่องกระแสอาหารปรุงสดในเซเว่นอีเลฟเว่นกันบ้าง
หลายคนคงสงสัยว่าเขาขายอะไรกัน
จะกระทบกับแม่ค้าพ่อค้าร้านทั่วไปหรือเปล่า
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐไปสำรวจถึงหน้าเคาน์เตอร์เซเว่นอีเลฟเว่นกันเลยค่ะ
เอาล่ะไปถึงเนี่ยก็ปรากฏว่า
มีขายนะคะเน้นเป็นเมนูฟิวชั่นเพียงไม่กี่อย่าง
อย่างเช่นอเมริกันเบคเฟสไข่กระทะ
ข้าวไข่ข้นข้าวเบคอนผัดกระเทียมโจ๊กเป็นต้น
เน้นเมนูปรุงสดง่ายทานสะดวกเท่านั้นค่ะ
เวลาที่ขายก็ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เริ่มบริการประมาณ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเท่านั้น

ตื่นเช้าตรู่กลับบ้านดึกอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานนักเรียนนักศึกษา
ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาหรือว่าเร่งรีบ

แล้วก็ไม่ได้เปิดทุกสาขานะคะ
มีบริการอาหารปรุงสดแค่บางสาขา
เพียง สองเปอร์เซ็นต์ของร้านเซเว่นทั่วประเทศ
เปิดเฉพาะในพื้นที่ที่พักอาศัยโรงเรียนสำนักงานเป็นต้นนะคะ
ถูกต้องนะส่วนราคาแต่ละเมนูนั้นก็จะแพงกว่าร้านอาหารทั่วไปนะครับ
ซึ่งเรื่องโทษนะฮะร้านร้านก็เรียกร้าน
ร้านเอ อ เออ พวกอาหารตามสั่ง เอ ข้าวแกง่ ริม ทาง อ๋ อ่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางเราได้มีการสอบถามไปทางเซเว่นอีเลฟ
นะครับก็ได้ข้อมูลกลับมาบอกว่าเป็นการตั้งราคาเพื่อให้มั่นใจว่า
จะไม่กระทบพ่อค้าแล้วก็แม่ค้าร้านทั่วไป
ถ้างั้นเรื่องนี้ทางพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ย่านบริเวณใกล้เคียง
เขาจะมีความเห็นอย่างไรไปฟังเสียงกันหน่อย
คนละอย่างกันมันเป็นทางเลือกแล้วแต่แล้วแต่ใครจะเลือกกิน
นั่นอาหารเช้าอาหารอะไรพวกนี้เขากิน
เพราะว่าเราเปิดสายหน่อยแปดโมงอย่างนี้
ก็สะดวกในมุมสำหรับคนอย่างตัวส่วนตัวนะครับ
ทำงานแบบเลิกหรือว่าอะไรไม่ได้เป็นเวลา
บางทีก็ไม่ได้เป็นเวลาที่ต้องกลับมาแล้วเจอตลาดที่ขายตามแบบในซอยเหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมาเจอเซเว่นบางทีก็วันไหนถ้าหิวก็สะดวกก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลย
เห็นไหมเธอเป็นผู้หญิงเสียงใหญ่นะ

เอ้าแต่จริงๆต้องสรุปว่าเมนูปรุงสดของ เซเว่น

เป็นทางเลือกคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
แล้วก็จะได้ทานเมนูปรุงสดดูแลสุขภาพกันบ้างเท่านั้นเองนะคะ
ช่วงหน้ามีอะไรมานะ

บอกซบ เช็ด น้ำตา กับ อกพี่ซบที่ ไหล่พี่ได้ เลยใช่ไหม

แต่ได้ข่าวว่าน้ำตาล่วงกันหลายคนเลยทีเดียว

ร้องไห้ด้วยถามว่าร้องทำไม
ฝุ่นในสตูมันเยอะ เยอะ นะเดี๋ยว

ค่ะ สักครู่เดียว

เอางี้ไปไปไปฟังก่อนไหมคะไปดูคลิปที่เมื่อเช้านี้คุณ
ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดเปิดใจเป็นครั้งแรกในรายการแชร์ข่าวลองฟังดูก่อนว่าเป็นยังไงอะ
ในส่วนหลังจากนี้เนี่ยก็คือจะไม่พูดถึงพี่เบ้นอีกเลยนะคะ
ก็ ทุกสื่อ ทุกอย่าง ในสื่อ อืมในสื่อ
และในชีวิตคือเราจะเลี่ยงโดยการไม่พูดถึงพี่เบ้นอีกเลย
แล้วก็หลังจากนี้พี่ๆแพทตอบได้ในส่วนของแพท เท่านั้น แพท
ในส่วนอะไรที่จะไปเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวพัน
ไม่พูดถึงเลยจะดีที่สุด อื

ส่วนเรื่องอื่นก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป

ทำไม่ไหวแล้ว ก็ ค่ะ ให้ เป็น อืมอืมแต่ ทำดีที่สุดแล้วเนาะ อืม ดีแล้ว อืมอืม อืม
ก็ ก็ดีก็ดีอืมก็ดีทุกอย่างแหละ ก็ดี ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็เห็นว่าแพททำดีที่สุดแล้วในทุกๆเรื่อง อืม ใช่ใช่
ก็ เอ่อ เอ่อนั่นแหละก็คือ ก็มันเหมือนหน้าที่สุดท้ายของแพทณวันนี้ที่พูดได้ก็คือ แพทเลือกแล้ว อืมอืม
หลังจากที่ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง น้องเลือกแล้วว่าน้องจะเป็นแม่ของเลสเท่านั้น เท่านั้นค่ะอืมอืม อืมอืม ค่ะ

ด้วย ใช่ไหม จริง น้องภูมิใจ แต่แต่ ว่าคนก็หวัง น้องก็ หวัง อืม อืมเออ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน้องก็หวัง แต่วันนี้น้อง น้องโอเคแล้ว อืม ก็คือไม่ว่าจะเป็นอย่างแบบไหนอะเหมือนแพทเคยบอกเอาไว้อะ
แบบไหนก็ได้เลยนะแพท จะได้แบบสมหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันจะเจ็ดสิบ ก็ได้
หรือว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามก็ก็คือ น้องก็ happy คือที่น้องร้องไห้หรืออะไรเงี้ย
คือน้องก็ อืม คือไม่ไม่คือเขาก็สบายใจขึ้นที่เขาได้พูดแหละเนาะ น้องยังไงน้องบอกน้องน้อง
คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณเบนเรสซิ่งก็ ก็ออกมาประกาศตามหาปืนจะซื้อมาฆ่าตัวตายนะคะ
หลังจากแล้วก็มาโพสต์ข้อความบอกว่าจะแจ้งดำเนินคดีกับสื่อสำนักหนึ่ง
เขียนข่าวมั่วขึ้นมาว่าตัวเองไปเที่ยวกับแฟนเก่า
พร้อมกับบอกว่าคนที่กดดันตัวเองที่สุดก็คือสาวแพทย์
ทีนี้เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของครอบครัวกับสื่อบ่อยนะคะ
ทั้งที่ตนไม่เคยให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้เลือกว่าจะเป็นผัวเมียหรือเป็นพ่อแม่
ทุกวันนี้เป็นตัวของตัวเองไม่ได้นะคะ
ล่าสุด สิบเก้า พฤศจิกายน คุณแพทก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่คิดว่าตัวเองเนี่ยคงตอบได้แค่ในส่วนของตัวเอง

ในส่วนของพี่เบนส์ก็คงจะไม่ได้พูดถึงเลย
ขออนุญาตไม่ตอบเรื่องของเขาอีกเลยนะเมื่อกี้เราเห็นในคลิปนะคะที่คุณแพทย์พูด
ซึ่งสำหรับตัวเองเนี่ยก็ยากเหมือนกัน
เพราะหลังจากวันที่เขาโพสต์ก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย
ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์
คำตอบมันก็ชัดเจนและทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนกับตน
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารอมาตลอด
เราก็ได้รับรู้แล้วและเข้าใจ
ซึ่งนับจากวันนี้เป็นต้นไปก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องของเขาอีกแล้ว
หน้าที่ของตนตอนนี้ก็คือเป็นแม่ของเรซซิ่ง
เมื่อคุณแพทย์ถูกถามว่าตอนนี้เนี่ยก็เลือกที่จะไม่เป็นสามีภรรยากันแล้ว
คุณแพทก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตนไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเลือกตั้งแต่แรก
ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาตนก็ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ที่เขาให้สัมภาษณ์ก็ทำให้เราเข้าใจได้
ซึ่งหลังจากฟังสัมภาษณ์ก็คิดว่าตนน่าจะเข้าใจถูกต้องแล้ว
และคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกแล้ว
เพราะถ้าเราเลือกเองก็คงเลือกไปตั้งแต่วันที่มีคำถามออกมา
แต่ตนก็ไม่ได้อยากไปถึงตรงนั้น
แต่ณวันนี้มันก็ชัดเจนในทั้งคำพูดปฏิกิริยา
จากบทสัมภาษณ์ที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจน
เพราะถ้าไม่ชัดเจนคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาคงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งก็แสดงว่าทุกคนคิดเหมือนตน ไม่ใช่แค่เราที่คิดไปเองคนเดียว
ซึ่งด้วยเหตุผลแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงเขาอยู่แล้วด้วย
ส่วนที่หลายคนมองว่า เขาออกมาโพสต์ดูแบบอารมณ์ร้อน

ซึ่งตนก็เชื่อมั่นมากว่าเขาไม่มีทางทำร้ายตนกับลูก
หรือทำร้ายตัวเองแน่นอน
แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันต้องไม่เป็นภาพที่ลูกแพทได้เห็น
ซึ่งหลังจากนี้เราก็เหลือแค่หน้าที่เดียว
หลังจากนี้หากจะมีการนัดคุยอย่างจริงจังก็ต้องรอทางเขา
เพราะตั้งแต่เขาออกมาโพสต์ก็พยายามติดต่อเขาไปแล้ว
โทรจิกเขาซึ่งยอมรับว่าตอนนั้นเครียดมากกลัวว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
หรือว่าแค่โพสต์เฉยๆเพราะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร อืม
นะคะ ประมาณนั้นโอเคนะครับ

แล้วก็เมื่อกี้เราเห็นไหมฮะว่ามีใครยืนอยู่ข้าง
คุณแอฟก็ให้กำลังใจตลอดนะ

แอฟมีแฟนแบบเร็วๆจังเลยอะไม่รู้มั้ง

อยากให้เขาแบบ อยากให้เขามีความสุขอะ สมหวัง

คือในฐานะที่แบบผมเองก็เป็นพี่คุณแพทย์คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านเดียวกัน

แล้วก็เล่นละครแกมาแบบ

คุณแอฟคุณแอฟคุณแอฟทักษะออนเนี่ยแหละ

แล้วบ้านแม่จิ๋มเขาเลี้ยงดูกันยังไงคะ?
เขาก็ดูแลแบบเป็นครอบครัวฮะ
ก็ ถามสารทุกข์สุขดิบพูดคุยกัน
คือว่าทุกคนแบบว่าเหมือนกับเล่นละครโต มาด้วยกันใช่พี่พี่จิ

แต่อยากให้แอปมีแฟนมีแบบคนที่ดีได้แบบ

ชีวิตร่วมกันแบบอยากให้น้องมีความสุข
ก็เป็นกำลังใจให้พี่แอฟแล้วก็แพทย์ด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็แอบคิดเอง
ไปดูเรื่องชมพู่ไหมช่วงหน้านะ
จะเล่าเรื่องชมพู่เจอดราม่าลูกสน

นี่ไง โอ้โห เกิดเป็นชมพู่บางครั้งฉันก็ว่า ทนไม่ได้

ไปดูคลิปนะคะคุณชมพู่เขาก็ลง
ปรากฏลูกชายฝาแฝดสายฟ้ากับพายุเนี่ย
เล่นหวีอย่างสนุกสนานอยู่ที่ร้านทำผมของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคนมาคอมเมนต์ดราม่าซะงั้น
บอกว่าอ้าวให้ลูกไปเล่นหวีแบบนี้ที่พื้นได้ยังไง

จนเจอคุณแม่คนสวยก็เลยต้องมาตอบคำถามนี้
คุณชมพู่ก็ตอบว่าตอนนี้น้องกำลังสนเอาเรื่อง

เกิดดราม่าเบาจากคอมเมนต์นะคะคุณชมพู่

ซืนผ่านไปแล้ว จริงๆชมว่ามันคือเด็ก
แล้วก็เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองแต่ละคนก็แล้วกัน

ชมเลี้ยงลูกไม่ต้องมีคำอธิบายให้สังคมทุกอย่าง

ให้คนทั้งหมู่บ้านฟังเหรอว่าว่าทำแบบนั้นแบบนี้

เราเข้าใจว่าเราเป็นคนของประชาชน
แต่ว่าบางเรื่องเราก็สะดวกในแบบของเรา
เพราะฉะนั้นชมว่าบางอย่างเราไม่ต้องมีคำอธิบายค่ะ
อืม นี่นะฮะ อ้าว

นี่ไปดูหน่อยควันหลงของพี่เบิร์ตนะครับ
อันตอนที่ปั่นจักรยานน่ารักมากเลยที่เห็น ใช่อันนั้น

วันนี้โอ๊ตจะไปจัดปูนปูนเปล่า?

นี่นะคะ คนนี้ มะปราง นี่น้องปรางน้องปราง

เพลงโบราณหน่อยเพลงเพลงเก่าเพลงคลาสสิกเพลง

แสงจันทร์นวลผ่อง

ฟัง อ๋อเออรู้สึกจากอะไรวิวาวิวา

ยลิ้น อุ้ยอย่าใส่ชุดแบบนี้บ้างคุณแม่ เสียดายไม่สิ้น ลิ้น มีเพียงหนึ่ง ไม่ถึง หุ่น

ยังอยู่กับเพลงอะไรวะ ลิ้น

แสงจันทร์นวลผ่องน่าจะลาวดำเนินสาย
นี่นี่ทีมวอลเล่ นี่นี่นี่น่ารัก นี่ ไงคะ คุณปลื้มจิต นี่คุณ แต้ว ไหนวะเล่ อ๋อ เนี่ย ข้างหน้านี่ ไง ปลื้ม จิตนี่ไงแหละ ตัวสูงเท่าพี่เบิร์ด นี่คุณ แต้ว พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเขาก็เต้นเป๊ะอยู่นะ อุ้ พี่เบิร์ดเขาต้องดูอยู่ นะแน่นอนพี่หนุ่ม โอ ย อ้าว โอ้พี่เบิ ร์ดเขา พี่เบิร์ดเขาซ้อม

จะตาย ใช่ อ๋อมี บี เอ็น เค ด้วย พี่เบิร์ดซ้อมทุกวัน น่าจะให้พี่นุกน้อยขึ้นไปเต้นด้วยนะคะ

เพราะหนูเห็นเจอแต่พี่น้องแบบน่ารักปกติ

เวลาหมดจริงๆนะครับเกินเวลาแล้ววันนี้ลาไปก่อน